กับเงินสามล้านบาทที่ถูกคอลเซนเตอร์หลอกไป
นี่ล่าสุดออกหมายจับคอร์เซ็นเตอร์ได้หนึ่งคน
อายัดบัญชีได้แล้วด้วยแล้วออกหมายเรียกอีกเป็นสิบเป็น
ผลงานของพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจที่ช่วยกันระดมกำลังในการติดตามค่ะ
วันนี้มานั่งแถลงข่าวนะคะพร้อมกับคุณตองสิทธิ์ชอย
นายวัฒนาผู้อบอ้อมนักสนุกเกอร์ชื่อดังอดีตมือหนึ่งของไทย
ถูกหลอกโอนเงินไปเนี่ยสามล้านกว่าบาท
แก๊งนี้เนี่ยโทรมาหาคุณต่องและอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ว่าคุณต่องไปค้างชำระบัตรเครดิตแล้วบอกว่า
ถ้าคุณต่องไม่ใช่คนใช้แปลว่ามีคนอื่นเอาชื่อคุณต่องไปแอบอ้างเปิดบัตร
เลยให้ไปแจ้งความสพเมืองนครสวรรค์

อ้างตัวเป็นผู้กำกับการสพเลยนะ

ให้แอดไลน์รูปโปรไฟล์เป็นสพมนครสวรรค์ด้วยนะ
แล้วก็ส่งรูปบัตรตำรวจพ่วงกับให้ด้วย

แล้วก็โทรแจ้งบอกอุ้ยบัตรเครดิตชื่อคุณต่องนี่
มันไปเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินกับยาเสพติดอีก
ถ้าบริสุทธิ์ใจต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะ
คุณตองก็โอนไปโอนไปโอนไป

บัญชีปลายทางเป็นบัญชีชื่อผู้หญิงสองคน
โอนไปสามล้านสองแสนกว่าบาทนะคะ

กำลังแล้วแต่ผมงงนี่ว่าเขารู้ได้ยังไงว่า

ผมกำลังนั่งคิดว่าทำไม credit card มันต่อสายไปถึงสภ.เมืองนครสวรรค์นี่อะไรเงี้ยที่ผมนั่งกลับคิดกลับไปว่า credit card เกี่ยวอะไรกับตำรวจ มันจะมีสายส่วนตัวเลยเหรออะไรเงี้ย อันนั้นที่ผม
ที่โอนไปเนี่ยมันไม่ใช่สำนักงานตำรวจมันเป็นผู้หญิงคนอื่นไง
บัญชีม้าครับบัญชีม้า

เขาให้ผมบันทึกว่าผมขอบันทึกแล้วก็บอกว่า
แล้วทุกการโอนจะมียอดแรกสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ขาดบาทหนึ่งเก้าเก้าเก้าเก้าแล้วก็
เก้าเก้าเก้าเก้า เขาบอกว่านั่นเป็นเลขของตำรวจอ๋อ

นี่ค่ะก็ฝากเตือนไว้ด้วย
เพราะว่าพี่ต่องก็บอกว่าขอให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
โอนเงินเข้าบัญชีไม่สามารถตรวจสอบเงินอะไรได้นะคะ
เพราะว่าคือถ้ามันไม่เป็นมาเป็นใบเป็นธนบัตรตรวจสอบ
ตัวลงตัวเลขแบบนั้นมันตรวจสอบอะไรไม่ได้จริง
พลตำรวจตรีสุรพันธ์นาธวรรัฐเนี่ยนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่
ในฐานะ พลตำรวจตรีสุรพันธ์นาฏวรทัศน์นะคะ

ฝ่ายสืบสวนสอนอวังทองหลังตรวจสอบพบเส้นทางการรับโอนเงินจากแก๊งนี้ด้วยนะคะ
เรื่องต้นยื่นสารขออนุมัติหมายจับเจ้าของบัญชีธนาคารหนึ่งคน
แล้วก็มีการออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยอีกสิบคนเลยค่ะ
และอายัดบัญชีทั้งหมดเอาไว้แล้ว
และยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้จะต้องมีการมาพบตำรวจสอบสวนนะคะ

มีประวัติบัญชีม้าระดับแถวหนึ่งแปลว่าอะไรอะ
เปิดบัญชีม้าเป็นว่าเล่นเป็นอาชีพอย่างนี้เลยเหรอคะ?
ก็คือระดับที่ตำรวจต้องการตัวแหละ